ว่าทีมยูยี่สิบสามนั้นแพ้ไปนะครับ ก็เป็นการอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมเลยครับทั้งสองชุดมีคิวแข่งขันรายการสำคัญในเดือนกรกฎาคมครับก็คือ
ชุด ยู ยี่สิบสาม จะเตรียมแข่งขัน ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่เวียดนาม สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็ชุดมอโลกนะครับหรือว่ากีฬามหาวิทยาลัยโลกก็จะเข้าแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่สามสิบที่อิตาลีในวันที่สามถึงสิบสี่กรกฎาคมครับทั้งสองทีมอุ่นเครื่องกันนะครับที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับการกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยชุด ยู ยี่สิบสาม นั้นนำโดยทิชยาบุญเลิศนะครับ แล้วก็มีธนช
สุขสดวิภาวีสีทองส่วนชุดมอโลกนำโดยพัทลีปิ่นสุวรรณนะครับกัปตันทีมแล้วก็แก้วกัลยากมุทลาบอลเร็วนะครับจากเจทีมาเวลัส วีลีกของทางญี่ปุ่นปรากฏว่าชุดมอโลกพลิกกลับมาชนะได้สามต่อหนึ่งเซตนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า แพ้ไปก่อนแล้วก็ชนะเลยครับในสามเซตหลัง ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ซึ่งในศึกชิง
นายกสมาคมครับบอกว่าการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลชิงถ้วย
นะครับพระราชทานสมเด็จ เป็นถ้วยพิเศษเลยนะครับถ้วยนี้ครับ
เป็นซีเล็กทูน่าประชาชนกนะครับประเภทชายหญิงนะครับ
ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับซึ่งรายการนี้นะครับ
จะแข่งขัน ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษ
ปีนี้ครับมีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน สิบสอง ทีมนะครับแบ่งเป็นชาย หก ทีม
แล้วก็หญิงหกทีมแล้วก็มีความพิเศษมากกว่าทุกปี
เนื่องจากว่าจะเป็นวาระครบหกสิบปีของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ก็เชิญทีมจากต่างประเทศเข้าร่วมการแข่งขันห้าทีม ก็มีทีมนะครับ
จากญี่ปุ่นนะครับก็คือทางโอกายามาซีกาวนะครับ
จากฟิลิปปินส์นะครับชายหญิงก็เป็นชุดเตรียมเข้าร่วมการแข่งขัน
กีฬาซีเกมส์แล้วก็ทีมหญิงออสเตรเลียนะครับ
เป็นชุดเตรียมแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
ส่วนทีมชายนะครับเป็นทีมสโมสรที่ร่วมการแข่งขันลีกของออสเตรเลีย
ก็เดินทางมาแข่งขันรายการนี้เหมือนกันครับ